ว่ากันว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นจะต้องรีบบอกเลยว่าแฟนจ๋าคว้าฉันไว้ด้วย
โอ้ย ตุบ คือ
เรียบร้อย เตงขยับนิดนึง เตงขยับนิดนึง
กำลังจะได้ทานเลยเนี่ยดูกับข้าวเต็มโต๊ะเลย
ขยับนิดขยับหน่อยเอาหงายหลังจ้า
ก็คงกะว่าจะถ่ายรูปสวย เออนี่ไงหามุมอยู่
สวยจริงรูปนี้ดูสิครับขาชี้ฟ้า
ดีนะ บังไว้อะ
แล้วดีอย่างหนึ่งคือโต๊ะกับข้าวไม่คว่ำตามไปด้วย
สงสารเขานะคุณเจ็บนะเอาจริงก้นจำเบ้าลงไปเลยนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยนะก็เอาล่ะขวัญเอ้ยขวัญมานะคะ
เป็นห่วงจริงไม่อยากจะให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้กับใคร
ยังไงก็แล้วแต่จะถ่ายรูปจะรับประทานอาหารอะไรก็ระมัดระวัง
ดูซ้ายดูขวาขยับอะไรก็ดูดีแล้วกัน